สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็น episode แรกที่นัทมาเอิ่มได้ host She Wants นะคะ
แล้วก็จะแนะนำสามลุคของแนทที่จะเป็นสไตล์แนทในแต่ละวันเนาะ
แล้วก็เราก็ยังได้ข่าวมาด้วยพอดีเลยว่าตอนนี้
ซึ่งงานนะคะก็จะมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคมเลยนะคะ
ที่ชั้น เอ็ม แล้วก็ชั้น หนึ่ง สยามพารากอนค่ะ
ซึ่งแมทก็เป็นคนดูแลโดยเฉพาะ
ทำความรู้จักกันผ่าน She Wants ละกันเนาะ
ไปดูว่านาฬิกาของเอิ่มทางที่สยามพารากอนนี้จะมีอะไรบ้าง
คุณแพรมีแนะนำนาฬิกาผู้หญิงอะไรบ้างเอ่ย
ก็จะแนะนำเป็นตัว นี้ค่ะ อืมค่ะ

เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดสำหรับคนที่มองหาของขวัญ
ตัวนี้จะเป็นหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของมงบลอง
เราได้จดลิขสิทธิ์เป็นของมงบลองโดยเฉพาะ
หรือว่าจะเป็นของขวัญให้กับคนพิเศษก็ได้เหมือนกัน
จริงๆแอบมองไว้เป็นเรือนนั้นค่ะ เรือนสี เขียวทอง ได้ ค่ะ

ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ของเรา
ถึงว่าเลยเป็นสีเขียวด้วยสี เขียวขี้ม้าแบบนี้ใช่ ค่ะ

ใส่ไปทำงานได้ด้วย แล้วก็เหมือนไปเจอเพื่อนตอนหลังอะไรอย่างงี้ได้ด้วย
สวัสดีครับ

ก็แล้วว่าร้านนี้เป็นร้านที่สะดวกเนอะ
สำหรับคนที่มองหานาฬิกาหลาย ๆ แบรนด์ใช่
มา กับเพื่อนทีนึงก็มีหลายๆเอ่อสไตล์ของนาฬิกาเลย ถูกต้องครับ
อันนี้เป็นรุ่นอะไรคะ เอ่อ
เป็นรุ่นที่สามารถกันน้ำได้
สองร้อย เมตร นะฮะ อืม ม เออจริงๆเป็นคนแบบดำน้ำด้วยเหมือนกัน
สามารถมองเห็นในที่มืดได้

หรือว่าใส่ไปปาร์ตี้ก็ได้อะฮะ

พอดีว่าเรามีตัวเรือนใหม่นะฮะ

แต่ ในสมัยใหม่เนี่ยเราสามารถปรับแต่งให้มันเข้ากับทุกสถานการณ์ได้นะครับ ค่ะ
เราสามารถแต่งไปเที่ยวไปปาร์ตี้ แต่งไปประชุมได้หมดค่ะ ค่ะ
เป็นฟังก์ชันที่สามารถคำนวณแปลงค่าระยะทาง
บอกเวลา คำนวณค่าเงินง่ายๆ
ครับ จริงๆที่แบบพอเป็นสีเงินแล้วเป็นสายเงินอย่างเงี้ย

ที่เหมือนเหมาะกับการไปทำงานที่นัทเลือกมานะคะ
นัทเลือก blazer ตัวใหญ่ของสามีมาใส่
เพราะว่าอยากให้มันมีเหมือนเป็นลุคที่แบบขัดกันนิดนึง

เงินว่าสีเทามันเข้ากับสีเงินมาก

หลังจากที่เราไปประชุมกันทั้งวันแล้วนะคะ

ก็เดี๋ยวนั้นมีเอ่อมีนัดกับเพื่อนกินข้าวต่อ
เดี๋ยวขอหานาฬิกาที่เหมาะกับลุคไปดินเนอร์หน่อยดีกว่านะคะ
ก็เตะตาอันนึงเป็นแบรนด์ใหม่น้องใหม่เนาะ
สำหรับนาฬิกาแบรนด์นี้ครับคือ Nomos Glashütte นะครับเป็นแบรนด์สัญชาติเยอรมัน
ส่วนหน้าปัดเนี่ยเราผสมผสานระหว่างเลขโรมันและเลขอาราบิกนะครับ

นี่เพิ่งจบหมาดๆมาไม่กี่เดือน งั้นงั้นเหมาะเหม
มากเลย ค่ะรุ่น นี้ อ๋อ ดีจังเลยค่ะ สามารถมีรุ่น ที่สามารถสลักชื่อและมหาลัยแล้วก็วันปีจบได้ครับ
ค่ะก็พร้อมแล้วค่ะลุคนี้เป็นลุคไปดินเนอร์กับเพื่อนนะคะ

เมื่อกี้ก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าสีดำที่มีแบบความสนุกสนาน
ตะกี้แอบเดินผ่านแล้วเห็นนาฬิกาอันหนึงสวยมาก มูลค่า ยี่สิบห้า ล้านเนี่ย
เดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่านะพาไปดูว่าจะสวยขนาดไหนค่ะ

ไหนขอดูหน้าตาของนาฬิกามูลค่า ยี่สิบห้า ล้านนิดนึง
ก่อนที่จะเข้าไปดูนาฬิกามูลค่า ยี่สิบห้า ล้านนะครับ

มันจะไม่ได้มีเข็มชั่วโมงเนี่ย

อีกเรือนหนึ่งอยากจะแนะนำให้สามีของคุณแนทนะฮะ ค่ะ
เป็นหน้าปัดเปลือยที่โชว์กลไกข้างในนะฮะ

ค่ะ ก็สองอันนี้ก็เท่แล้วก็เจ๋งมากแล้ว

ทับทิมรวมมูลค่ากว่า ยี่สิบ กะรัตนะฮะ

ก็คืออย่างสมมติสีน้ำเงินก็เป็นแบบ

เป็นเข็มชั่วโมง ส่วนเข็มด้านนอกเป็นเข็มนาที

ชุดชุดเรียบไปเลย

เอกของงาน Franck Muller. ค่ะก็คุณมอสสำหรับคนที่อยากจะมาเห็นนาฬิกาเรือนนี้ ยี่สิบห้า ล้านเลยนะคะ
อยากจะมาดูได้ยังจะมีเวลาดูถึงเมื่อไหร่เอ่ย
สามารถมารับชมได้จนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคมครับ
ชั้น เอ็ม สยามพารากอนครับ
ค่ะก็สักครู่นี้เป็น สี่ แบรนด์ที่นัทหยิบยกมา

แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าชอบแบรนด์อื่น หรือว่ามีสไตล์อื่นที่อยากมองหาเนี่ย
มีนาฬิกาเยอะแยะมากมายอีกหลายแบรนด์ระดับโลกเลยค่ะ
ค่ะงานก็เริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะ จนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคม
ลองมาดูกันค่ะว่าสไตล์ไหนจะเหมาะกับใคร แล้วก็เหมาะกับลุคของทุกคนยังไงนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ขอไปกินข้าวก่อนแล้วนะคะ เพื่อนรอแล้วค่ะ